กำลังเป็นเทรนด์ที่มาแรงในขณะนี้นะครับ

การทำฟาร์มออร์แกนิคไม่ใช่เป็นทางเลือก
แต่ว่าเป็นสิ่งจำเป็นที่ต้องทำเพื่อความอยู่รอด
เนื่องจากว่าหลังสหภาพโซเวียตล่มสลาย
คิวบาร์ก็ไม่ได้รับการสนับสนุน
ในเรื่องของยาฆ่าแมลงแล้วก็ปุ๋ย
จึงต้องหันมาพึ่งการเกษตรแบบอินซี

คิวบาร์ก็ยังคงต้องนำเข้าอาหารจากต่างประเทศ

เกษตรกรในประเทศจึงต้องการให้รัฐบาล
ผ่อนปรนการคุมเข้มการทำการเกษตร
เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนครับ
หนึ่งในฟาร์มเกษตรออร์แกนิกชั้นแนวหน้า

ของคิวบาร์เพียง สอง กิโลเมตร
คิวบามีการปลูกพืชแบบเกษตรอินทรีย์

โดยเป็นผลมาจากความจำเป็นที่บีบบังคับ
เนื่องจากต้องเผชิญกับวิกฤตเศรษฐกิจครั้งรุนแรง
ที่รู้จักกันในชื่อว่าช่วงเวลาพิเศษ

หลังสหภาพโซเวียตถอนความช่วยเหลือทางการเงิน

จึงถูกเปลี่ยนให้เป็นพื้นที่เกษตรกรรมแทน
อีซิส มาริอา ซันซิเนส มิลลา
รูปแบบการเปลี่ยนแปลงในคิวบา
ถูกออกแบบมาเพื่อรับมือกับห้วงเวลาพิเศษดังกล่าว
บอกว่าคิวบาร์เปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำเกษตรแบบดั้งเดิม

จากเดิมที่เคยใช้ยาฆ่าแมลง สารกำจัดศัตรูพืชและปุ๋ยเคมี
แต่เมื่อเริ่มการเกษตรรูปแบบนี้
จึงต้องเปลี่ยนมาเป็นการเกษตรแบบออร์แกนิกแทน
เพราะไม่เช่นนั้นแล้วทุกคนอาจจะต้องตายด้วยความอดหยาก

และเจ้าของร้านอาหารที่อยู่นอกเหนือการควบคุมของรัฐ
อย่างบรรดาเจ้าของร้านอาหารเอกชนรุ่นใหม่
ซึ่งได้กลายมาเป็นผู้ที่ช่วยต่อลมหายใจให้
กับวงการอาหารของคิวบา Organopónico, no organopónico, no hay fertilizante. Son orgánicos los fertilizantes que se utilizan. อีวาน โรดริเกส โล เปส เจ้าของร้านอาหารเอลกาบอนบอกว่า การทำเกษตรแบบออร์แกนิก จะไม่มีการใช้ปุ๋ยเคมี แต่ใช้ปุ๋ยอินทรีย์แทน ซึ่งเป็นความต้องการของบรรดาเกษตรกร และสำหรับเขามันคือข้อได้เปรียบ
ด้านคัสกี้โคซาโคกี้หนึ่งในสมาชิกของกลุ่มฤดูร้อนอันยั่งยืน
องค์กรจากสหรัฐที่ช่วยเตรียมความพร้อมให้กับวัยรุ่น
สำหรับการก้าวขึ้นเป็นผู้นำด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม
วันนี้เธอรับหน้าที่ดูแลกลุ่มวัยรุ่นชาวอเมริกัน
บอกว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้เดินทางมายังคิวบาร์ได้เกือบสองสัปดาห์แล้ว
เพื่อศึกษาความยั่งยืนทางวัฒนธรรมและสิ่งแวดล้อม
ในขณะที่ความสัมพันธ์ระหว่างคิวบาร์และสหรัฐ
เริ่มเปลี่ยนแปลงและพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น
ซึ่งที่นี่ก็ทำให้พวกเขาได้เรียนรู้เกี่ยวกับระบบการผลิตอาหาร
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ประโยชน์จากโครงการทางวัฒนธรรม
และซึมซับกับประวัติความเป็นมาของการทำเกษตรอินทรีย์
ตามรายงานของโครงการอาหารโลกระบุว่า
ปัจจุบันคิวบาต้องนำเข้าสินค้าอาหารจากต่างประเทศร้อยละ
คิวบามีศักยภาพเพียงพอที่จะกระตุ้นการผลิตภายในประเทศ
แต่อาจจะไม่สามารถสนองต่อความต้องการทั้งหมดของประชาชนได้
ขณะเดียวกันยังอาจจะต้องเผชิญกับการแทรกแซงของรัฐบาล
ด้วยมาตรการจำกัดการผลิตและการจำหน่าย
นอกจากนี้ระบบเกษตรกรรมลักษณะนี้จะช่วยเปลี่ยนวิธีการผลิตอาหารของคิวบา
และในขณะเดียวกันก็ยังเป็นการนำระบบกลไกตลาดไปใช้กับระบบสังคมนิยม
เพื่อให้ชาวคิวบาทุกคนสามารถเข้าถึงสินค้าออร์แกนิกที่สดใหม่ในราคาที่เหมาะสม
หากรัฐบาลผ่อนคลายการควบคุมที่เข้มงวด
นอกจากนี้จากอุปสรรคและปัญหาด้านกฎหมาย
ยังทำให้พวกเธอไม่สามารถทำสิ่งที่อยากทำได้
โดยในตอนนี้คิวบาร์กำลังอยู่ระหว่างการเปลี่ยนแปลง
และมีโอกาสเกิดขึ้นมากมาย
แต่สิ่งที่เกษตรกรต้องการก็คือความเป็นอิสระที่มากขึ้นนั่นเอง